คุณผู้ชมช่วงในเขาดาวน์เนี่ยนะที่บางแสนชนบุรี
คนเยอะมากผมไปแทบแตกบางแสนเหมือนเต็มแล้ว
คือรถที่เข้าไปก็ออกไม่ได้รถจะเข้าก็เข้าไม่ได้
อยู่แบบนั้นอัดอยู่อย่างนั้นคนเยอะทั้งคนไทยเองโดยเฉพาะแรงงาน
เพื่อนบ้านเราเยอะมากไปเที่ยวกันแล้วมันเกิดภาพภาพหนึ่ง
ไม่ค่อยดีมีคนถ่ายไว้ก็ช่วงเขาดาวน์นะมีคนจุดประทัด
จุดผู้แล้วโยนลงน้ำให้มันระเบิดตุ้มตามตุ้มตามในน้ำ
อย่างเงี้เหมือนสมรภูมิรบเลยนะอันตรายแล้วก็มันมัน
ก็ไม่สวยนะคุณผู้ชมไปดูภาพนี้ครับ
เนี่ยแทนที่มันจะเป็นการเข้าดาวน์ที่มันจะดีอะนะโยนลงน้ำ
แล้วในน้ำบางจุดก็มีคนเล่นอยู่นะ โอ้โหจุดปุ๊บโยนตุ้ม
ตุ้มไปอย่างนี้ครับนะฮะก็เป็นวัยรุ่นแหละครับคุณผู้ชม
คึกขนองครับซื้อพลุมาจุดเองปลาลงทะเลบาง
แสนไปดูแล้วก็หวาดเสียวเหมือนกันอันตรายด้วยนะฮะคลิปนี้
เพจคน ชอบจังบางแสนเขาโพสต์เอาไว้เผยแพร่ไว้ข้อความบอก
ว่าถ้ามาแล้วเล่นอะไรกันแบบนี้อย่ามาคนอื่นมาเอาบรรยากา
ที่ดีแต่มาทำตัวแบบนี้ส่วนคนขายพลุดูสิควบคุมได้ไหม
อย่าหน้าเงินมากนักดูความปลอดภัยให้เรื่องแรกอยากให้จับ
แบบลงข่าวหนังสือพิมพ์จริงจังสักทีพ่อค้าแม่ค้าเขาก็
บ่นเอือมระอากันกับพวกขายพลุนะแล้วก็ไอ้พวกที่ซื้อเล่นด้วย
เนี่ยป้ายห้ามติดทุกที่ก็มีนะฮะเสียงตามสายก็ประกาศอยาก
ดูพลุรอดูที่เทศบาลจัดเขามีการควบคุมมีการวางแผนกับ
พื้นที่ให้ไปรอดูกันแบบนั้นเถอะพี่น้องนี่ก็โพสต์ไว้ในเพจ
ชอบจำบางแสนนะครับหลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปแน่นอนคุณผู้
ชาวเน็ตก็บอกว่าชายคนที่ปลานั้นไม่ใช่พลุนะแต่มัน
เป็นประทัดลูกบอลนะคือกลมอะนะจุดแล้วมันก็โยนลงน้ำไปมัน
ก็ระเบิดยิ่งกว่าผู้อันตรายกว่าผู้อีกนะสมควรจะสอดส่องเอา
ผิดจากทั้งคนขายแล้วก็คนเล่นให้มันจริงจังนะครับ อะอันนี้
ก็ยังคงเป็นควันหลงคืนเขาดาวน์ช่วงของปีใหม่นะฮะเดี๋ยวช่วง